เกิดขึ้นที่เขตทุ่งครูกรุงเทพมหานครนี่เองนะคะ
มีคุณพ่อท่านหนึ่งมีอาชีพเป็นคนงานก่อสร้าง

สิ่งที่เขาทำคือไปคว้าตะก้าผ้าแตกเนี่ยนะคะ
มาปลาใส่ลูกลูกสาวอายุเจ็ดขวบ
น้องได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหน้าผากนะคะ
ทีนี้ชาวบ้านชาวช่องที่เขาเห็นเนี่ยโอ้ตอนนั้นลูกเนี่ยร้องไห้นะคะ
ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจเนี่ยคุณเห็นไหม
ผู้ชายคนนี้มีอาชีพเป็นคนงานก่อสร้างอายุสี่สิบแปดปี
มีลูกสาวสองคนคนหนึ่งอายุเจ็ดขวบอีกคนหนึ่งน้องอายุหกขวบ
คนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยคือน้องอายุเจ็ดขวบ
ส่วนคนเป็นพ่อเนี่ยชื่อว่านายมั่นพ่อแท้ของน้องเลยนะคะ
ตอนที่ก่อเหตุเสร็จสิ้นไม่ได้หนีไปไหนค่ะ
ยืนรอให้การกับตำรวจบอกว่าเด็กทั้งสองคนเป็นลูกที่เกิดจากเมียเก่า
เนื่องจากว่าเมียหนีตามเพื่อนร่วมงานไปทิ้งลูกสองคนไว้ให้ดูต่างหน้า
แล้วตัวเขาเองก็ต้องเลี้ยงลูกเพียงลำพัง
คนเดียวแบบนี้มาสักประมาณห้าปีแล้วนะคะ
ก่อนเกิดเหตุได้สั่งสอนลูกแต่ลูกเนี่ยไม่เชื่อฟัง
ก็เลยเผลอเขาใช้คำว่าเผลอนะเผลอใช้ตะกร้าผ้าที่มีรอยแตกปลาใส่ไปที่ลูก
โดนหัวเป็นแผลได้รับบาดเจ็บลูกเองก็ร้องไห้เสียงดัง
ชาวบ้านก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจยืนยันนะคะตัวคนเป็นพ่อยืนยันบอกว่า
อันนี้ที่ทำไปเนี่ยไม่ได้ตั้งใจทำพลั้งมือแต่ยังรักลูกเหมือนเดิม
และจะเลี้ยงดูทั้งสองคนต่อไปนะคะ
ทีนี้ร้อยเวรท้องที่ที่เกิดเหตุก็คือโรงพักราชบูรณะ
ก็มีการสอบถามเด็กหญิงเอนามสมมุตินะคะ
ที่น้องเนี่ยถูกพ่อปลาจนหัวแตกน้องบอกว่ายอมรับว่าพ่อเนี่ย
ใช้ให้คัดแยกผ้าแต่ตัวเองไม่ทำ
พ่อก็เลยเครื่องตะก้าผ้าใส่แต่ น้องบอกว่าพ่อเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเธอไม่ได้โกรธพ่อแล้วก็ยังรักพ่อเหมือนเดิม
อยากจะอยู่กับพ่อต่อไปไม่อยากไปอยู่บ้านเด็กกำพราที่ไหนทั้งสิ้น
ทางตำรวจก็เลยไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดกับคนเป็นพ่อนะคะ
เนื่องจากว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาภายในครอบครัว
แล้วก็เกรงว่าจะไปกระทบต่อจิตใจของน้อง
แล้วก็เดี๋ยวจะประสานไปยังศูนย์ประชาบดี
เพื่อให้มาตรวจสอบว่าพ่อสามารถที่จะดูแลลูกสาวได้หรือไม่อย่างไร
หรือถ้าเกิดว่าต้องการความช่วยเหลือก็ต้องช่วยเหลือต่อไปนะคะ